ยังเล่นมือถือแล้วขับรถอีก
ทุกอย่างมาประดังประเด็กันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้รถพุ่งไปชนกำแพง
เกือบทำให้มีคนเสียชีวิตนะคะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขี่รถออกไปเองวะ
ก่อนนั่นน่ะ
ไปดูป้ายดิ
รีบไปดูแฟนก่อนดิ
ตอนพุ่งตรงมาเนี่ยไม่เบรกเลยนะ ใช่ค่ะคือแทนที่

ขวาแต่โอ้โห แล้วคุณเห็นไหม

ของผู้หญิงอะเพราะว่าหลังกำแพงนั้นนะคะมี

คุณยายเป็นอะไรไหมเป็นห่วงคุณยายนะ เออแต่ดู
กระบะคันนี้สิพอชนเสร็จแล้วถอยมานะ
ควันดำเลยแล้วหลังจากนั้นเขาขับไป
แล้วเหมือนกับไปจอดอยู่เรียบกำแพงเนี่ย

เวลาผ่านไปคุณผู้ชมคือเพิ่งสำนึกได้หรือตั้งสติได้ก็ไม่รู้
ตอนเที่ยงคืนวกกลับมามาขอโทษคุณยายนะคะ
นี่ที่ขอนแก่นนะตอนประมาณทุ่มกว่าเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาเมาแล้วเขาก็ขับกระบะมาพุ่งชนกำแพง
ทีนี้ อย่างน้อยเนี่ยโชคดีที่ว่าคุณยายกับลูกสาวเนี่ยนะคะ
เอาตัวออกมาได้ทันไม่งั้นเนี่ยโอ๊ยได้รับบาดเจ็บเลยแหละ

แล้วตอนแรกคนขับกระบะพอชนแล้วก็ถอยไปจอดอยู่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ลงจากรถมานะไม่ได้มาขอโทษไม่ได้มาแสดงความรับผิดชอบอะไร
ก็ขับไปเลยจากประมาณทุ่มกว่าคงไปตั้งสติแหละ
แล้วก็มาใหม่ตอนเที่ยงคืนมาขอโทษ
คุณยายขอโทษวันนั้นเนี่ยที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนหัวค่ำเนี่ย
ผมมาเมาแล้วขับแล้วก็เล่นมือถืออยู่ด้วย
ก็เลยหักหลบไม่ทันชนกำแพงบ้าน
สำหรับคนใช้รถใช้ถนนทุกคนเลย
เมาอย่าขับขับอย่าเล่นมือถือ
ไม่งั้นจะมีความสูญเสียนี่ยังโชคดีนะ
ที่ข้าวของเสียหายเฉยไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ อืมนะครับ